เพราะว่าตอนนี้นะเทศกาลตรุษจีนมาขนมหรืออาหารที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลก็มีด้วยเหมือนกันอย่างร้านนี้ค่ะเขาขายสังขพันธ์แต่ผันตัวมาขายขนมรับเทศกาลตรุษจีนแล้วขนมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นขนมที่หน้าตาแปลกมากแล้วก็ขายดีด้วยค่ะ ครับ
นี่ค่ะ นี่แหละที่บอก มันคือขนมเข่ง อะไรอะ ขนมเข่งอะไรเป็นหมู เหมือนคากิอะ เฮ้ยขนมเข่งหน้าตางี้ไม่เคยเห็น เออ
ใช่ไหมไม่คุ้นใช่ไหมคุณผู้ชมเพราะนี่แหละค่ะเป็นการดัดแปลงประยุกต์ขนมเข่งให้เข้ากับเทศกาลตรุษจีนที่ต้องมีการไหว้เจ้า
ค่ะ ทางเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็เลยดัดแปลงขนมเข่งให้กลายเป็นขนมเข่งรูปหมู อ๋อก็ตอนที่เขาไหว้เจ้าเขาจะเอาหัวหมูอะไรอย่างงี้มาไหว้ใช่ไหมล่ะ ใช่
ผสมผสานกันไปเป็นไอเดียเก๋ๆร้านนี้ชื่อว่าร้านชัยรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะตั้งอยู่บนถนนกันตังตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
บอกเลยว่าเห็นแบบนี้โอ้โหสะดุดตาจริงๆมาไม่ เหมือนที่ไหนแต่ไม่ใช่แค่รูปหมูเท่านั้นนะ ยังมีรูปดอกบัวใบเตยด้วย เนี่ยถ้า เห็น แล้วนี่น่าทานแล้วจัดมาในกล่องสวยๆ อ่า ยังไง อ๋อเหรอ นี่นี่ นี่นี่เออ
น่าจะเหมาะน่าจะขายดีเพราะที่จังหวัดตรังเนี่ยชาวไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่ที่นั่นก็เยอะ
ถูกต้องนะทำขนมกันเยอะแยะมากมายหลากหลายนะคะก็เป็นทางเลือกให้กับใครที่จะซื้อขนมซื้อของไปไหว้บรรพบุรุษหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่กันด้วยนะคะ
ซึ่งขนมที่นี่รสชาติก็ต่างหน้าตาก็ต่างนะคะแต่ถามว่า
คนทำไม่ใช่เจ้าของร้านขนมนี่เป็นร้านขายสังขพันธ์มาทำขนมได้ยังไง
อยากจะหารายได้เสริมให้กับตัวเองแล้วก็น้องน้องในร้านครับ
ปิดดู YouTube ค่ะ YouTube แหล่งเรียนรู้ระดับโลกนี่แหละ ดูการทำขนม นะ ก็ไปเจอที่เขาสอนทำขนมนี่แหละค่ะ หลังจากนั้นพอเรียนมาแล้วต้องลงมือ ทำเอา มาทำจริงเลยค่ะเนี่ยแหละแล้วก็เสร็จแล้วก็โพสต์ลง Facebook ปรากฏว่ามีคนเนี่ยสนใจมากคุณชนะคุณใบตอฮะ เออ นี่ ค่ะ อ๋อเห รอ ครับเอออืม เก่งจัง งคุณผู้ชมค่ะ สั่งซื้อกันเยอะมากๆจริงๆนะคะแรกๆเนี่ยก็ทำขายหลายหลายอย่างเหมือนกันนะ แต่หลังๆเนี่ยเน้นไปที่ขนมไหว้เจ้าเลย ค่ะครับ อา ๆๆเออ อืม
โฟกัสเฉพาะจุดไปเลยนะคะสำหรับขนมเข็งรูปหมูเนี่ยมีจุดเริ่มต้นมาจาก
ผู้ใหญ่ใจดีเกิดปีหมู ค่ะ นะก็เลยไปหาแม่พิมพ์รูปหมูมาให้ทำ
จนวันนี้ก็เลยขายกลายเป็นจุดขายจุดปัง ให้มันดี
ถูกต้องส่วนราคาขายนะคุณผู้ชมกล่องนึงเนี่ยราคาหนึ่งร้อยบาทมีหมูห้าตัว
และทางร้านบอกด้วยว่าเพิ่งจะเริ่มขายขนมเข็งรูปหมูมาช่วงเดือนมกราคมนี้เอง
แต่รายได้นี่ครึ่งแสนเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ไม่ธรรม
ว่ากันว่าก็ขายดิบขายดี เอาอยากสั่งอยาก
โทรเลยค่ะศูนย์ แปด หก สี่ เจ็ด ห้า หก เก้า หนึ่ง แปดนะคะหรือว่าไปสอบถามพูดคุยเรื่องของไอเดียก็ได้นะคะ
เชื่อว่าจริงหลายร้านก็คงมีกลยุทธ์หรือว่ามีการดัดแปลงอะไรเพื่อเพิ่มยอดขายนะคะ
แต่ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะที่ดัดแปลงขนมเข่งธรรมดาให้เป็นรูปหมูน่ารักน่ารักแล้วก็ขายดีด้วย